สวัสดีครับเช้าเมื่อวานนี้เนี่ยนะครับเรามีการคาดการณ์ไปแล้วนะครับว่า
เดือนนี้ตลอดทั้งเดือนเราอาจจะได้เจอกับความหนาวเย็นที่
เยือนเมืองไทยของเราอย่างต่อเนื่องแต่แน่นอนครับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปต่อเนื่อง
จนถึงช่วงกลางเดือนก็จะเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงหลายจุดหลายพื้นที่
ก็จะมีลักษณะของกลุ่มหมอกกลุ่มฝนเข้ามาปกกลุ่มด้วยนะครับเพราะว่าปัจจัยสำคัญอย่าง
ลมหนาวก็จะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนี่คืออุณหภูมินะครับ
มีการเปลี่ยนแปลงในวันนี้ตลอดทั้งวันก็จะพบว่าในบริเวณทางตอนบนของประเทศไทยเนี่ยนะครับ
ยังคงได้เจอกับอากาศหนาวเย็นส่วนตอนล่างครับสถานการณ์คลื่น
ยังคงต้องระวังเพราะว่าตอนนี้เองปัจจัยสำคัญที่ส่งผลต่อสถานการณ์คลื่น
บริเวณพื้นที่ภาคใต้อย่างมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือค่อนข้างแรงละทีเดียวนะครับ
ก็เป็นผลพวงมาจากบริเวณความกดอากาศสูงที่มีการแผลลงมาอย่างต่อเนื่องตั้งแต่ช่วงต้นเดือนที่ผ่านมานะครับ
แต่ว่าในช่วงประมาณวันที่แปดที่เก้าจะถอยร่นออกไปนะครับอ่อนกำลังขึ้นไปบริเวณทางตอนบน
ลักษณะแบบนี้ก็จะทำให้บริเวณทางตอนบนก็จะมีลักษณะความชื้นเข้ามาปกคลุมนะครับ
ก่อนที่ลมหนาวจะมาอีกครั้งหนึ่งการเข้ามาของลมหนาวอีกครั้งหนึ่งถ้าหากความชื้นเยอะเกินไปก็อาจจะทำให้เกิดฝนได้บางพื้นที่นะครับ
โดยเฉพาะบริเวณทางตอนกลางถึงตอนล่างเดี๋ยวเรามาดูกันหน่อยนะครับว่าช่วงเวลาที่เกิดลักษณะสภาพอากาศดังกล่าวเป็นช่วงไหนบ้าง
แต่ละจุดแต่ละพื้นที่แต่ละภาคเนี่ยนะครับมีการเปลี่ยนแปลงอย่างไรในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือเนี่ยนะครับ
ในช่วงแรกนะครับตั้งแต่วันนี้ต่อเนื่องไปจนถึงวันที่เจ็ดนะครับอุณหภูมิยังมีโอกาสลดลงอย่างต่อเนื่องประมาณ สามถึงห้า องศาเซลเซียสนะครับ
ทำให้ต่ำสุดพื้นราบอยู่ที่ประมาณ สิบเอ็ด องศานะครับส่วนตามยอดดอยอยู่ที่ประมาณ หนึ่ง องศาเซลเซียส
สิบเนี่ยนะครับอากาศก็จะเริ่มอุ่นขึ้นนะครับเริ่มมีหมอกในตอนเช้าแต่ภาพรวมยังคงมีอากาศหนาวๆเย็นๆนะครับต่ำสุดอยู่ที่ประมาณสิบห้าองศานะครับส่วนตามยอดดอยก็อยู่ที่ประมาณสี่องศาอีสานเนี่ยนะครับในช่วงนี้ยังมีลมแรงนะครับอุณหภูมิเย็นลง สี่ถึงหก องศาเซลเซียสแต่ว่าหลังจากนั้นก็จะเริ่มอุ่นขึ้นเล็กน้อยแต่ภาคอีสานอาจจะไม่รู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงมากนะครับทำให้พื้นราบเนี่ยนะครับต่ำสุดอยู่ที่ประมาณสิบองศานะครับตามยอดภูสี่องศาเซลเซียสส่วนภาคกลางครับช่วง
เนื่องไปจนถึงวันที่เจ็ดนะครับมีลมแรงอุณหภูมิเย็นลงประมาณ สองถึงสี่ องศาเซลเซียสนะครับต่ำสุดพื้นราบอยู่ที่ประมาณ สิบห้า องศาเซลเซียสส่วนในบริเวณตอนล่างนะครับอาจจะมีเรื่องของกลุ่มหมอกเข้ามาปกคลุมในช่วงวันที่ แปดถึงสิบ นะครับอุณหภูมิต่ำสุดก็จะอยู่ที่ประมาณ สิบแปด องศาเซลเซียสอยู่นะครับส่วนพื้นที่ภาค

อยู่ที่ประมาณร้อยละสิบถึงยี่สิบของพื้นที่นะครับคลื่นนั้นสูงประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตรส่วนกรุงเทพมหานครและปริมณฑลตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่เจ็ดอุณหภูมิยังเย็นลงต่อไปได้อีกประมาณ สองถึงสี่ องศาเซลเซียสนะครับทำให้ต่ำสุดมีโอกาสอยู่ที่ประมาณสิบหกองศาเซลเซียสเลยทีเดียวส่วนตั้งแต่วันที่แปดถึงวันที่สิบนะครับอากาศก็จะเริ่มอุ่นขึ้นเล็กน้อยนะครับรวมไปถึงมีหมอกในตอนเช้าอุณหภูมิก็จะอยู่ที่ประมาณต่ำสุดนะครับสิบแปดองศาเซลเซียสสูงสุดสามสิบสององศาเซลเซียส
การคาดการณ์การเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิที่จะเกิดขึ้นกับเมืองไหนของ
เราแน่นอนนะครับหลังกลางเดือนไปก็มีลุ้นว่า
ความเย็นก็จะเข้ามาปกกลุ่มแบบนี้อย่างต่อเนื่อง
ช่วงนี้คงจะต้องดูแลเรื่องของสุขภาพร่างกายกันหน่อยนะครับ
เฉพาะเรื่องของผลกระทบจากอากาศที่เย็นเกินไป

ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ